อันนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวแม่ลูกใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันนี้เป็นครอบครัวของสามีภรรยามีปัญหากัน
คือก่อนหน้านี้เนี่ยสาวเป้ยปานวาดเขาออกมายอมรับแล้วว่า
เธอเนี่ยคือนางร้ายอักษรย่อปอปาที่มีปัญหากับสามีจริง

มันก็ย่อมสดใสกว่าเสมอแหละค่ะ
ประโยคนี้จริงเขาบอกมันใช้ได้กับครอบครัว
ของคุณแม่คนสวยอย่างเป้ยปานวาดเลยทีเดียว
คือก่อนหน้านี้เนี่ยออกมายอมรับไปแล้วว่า
ครอบครัวประสบปัญหาขาเตียงสั่นคลอนนะคะ
แต่ว่าเป้ยและสามีป๊อปนิธิพร้อมด้วยน้องโปรด
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรคนั้นมาได้ด้วยกันค่ะ
ล่าสุดก็ได้มีการยกครอบครัวไปพักผ่อนกันที่ทะเลหัวหินมาแล้วนะคะ
พร้อมกับครอบครัวของสองเพื่อนสนิทอย่างกระแตสุภักษ
แล้วก็คุณหนิงปณิตาด้วยนะคะ
ให้แฟนได้อมยิ้มตามกันไปด้วยนี่เป็นภาพน้องโปรด

โดยเฉพาะคลิปโมเมนต์น่ารักขณะที่คุณป๊อปเนี่ย
ร้องเพลงให้กับศรีภรรยา
คุณผู้ชมค่ะอันนี้เนี่ยโพสต์ในไอจีของคุณหนิงปณิตา

เห็นสายตาของสาวเป้ยที่มีแอบมองบนเล็กน้อย
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว

ดูสายตาง้อได้หรือเปล่า
แต่ว่าน่ารักใช่ไหมพี่เปิ้ลเคยทำอย่างนี้ไหม

โอ้ยร้องไปร้องขนาดนี้นี่น้ำลายลงหัวแล้ว
แต่ว่าคุณเป้ยเขาบอกว่าทริปนี้เนี่ย
ไม่ใช่เป็นทริปประสานรอยร้าวนะจ๊ะ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาสามีของเธอก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม

ส่วนแพลนปั๊มทายาทคนที่สองก็ยังไม่ล้มเลิกนะคะ
ตอนนี้ขอใช้วิธีทางธรรมชาติก่อนละกันค่ะ

เรียกว่านัดกันมานานแล้วล่ะคงไม่ได้สมานคงสมานแผลอะไรหรอกก็เป็น
เที่ยวกันปกตินี่แหละ มันก็ไม่ได้แบบว่า สบายแบบว่าสบายใจไปทุกอย่างนะคะมันก็ต้องมีมีมีอะไรบ้าง แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะเขาก็พยายาม
ทำให้เราเห็นทุกอย่างยิ่งเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตื่นเช้าไปส่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคน่ารักก็ต้อง
ใช้ระยะเวลามีอะไรที่แบบว่าติดติดขัดขัดก็ต้องคุยกันนะคะ เราก็ชัดเจนเราก็คิดดีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็คงไม่ได้แบบว่าต้อง
ปรับอะไรเพียงแต่ว่ามีอะไรก็อาจจะต้องแบบว่าบอกมากขึ้นคุยกันมากขึ้นแค่นั้นเอง จริงๆจริงๆจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ plan ไว้นานมากแล้วเนาะไม่
ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีเหตุการณ์นู่นนี่นั่น

เป็นเรื่องที่แบบว่าเราปล่อยให้ธรรมชาติมานานแล้ว
เพียงแต่ว่ายังไม่มาแล้วก็ยังไม่มีแค่นั้นเอง
เห็นเขากลับมาคืนดีกันแบบนี้ก็สบายใจ
คลิปนี้แหละร้องเพลงท่านี้

ถ้าเกินสองได้ไหมคะท่านี้

พ่อแม่ อารมณ์ ดีรัก กัน ร้องเพลงเฉยๆนี่ลูกสองได้ด้วยเหรอ เออ

มันเป็นที่ฮะ โอ้ย พี่เปิ้ลร้องเพลงอะไรลูกสี่

เราจะทำตามสัญญา
อ่ามาเลย ทีละ ลูกเลยลูกสี่ เลย
พี่เป้ยเลยร้องเพลงนี้
วันนี้ข่าววงการบันเทิงบ้านเราค่อนข้าง

มีวิธีดับทุกข์ไหมคะ